เขาเป็นแก๊งเสพยาไปสร้างขนำอยู่ใกล้กับสวนยาง
กำลังเสพยงเสพยากันอย่างสบายใจเลยฮะพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเป็นยังไง

อำเภอท่าชมวงท่าชมวงนะฮะอำเภอ ตำบลท่าชมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
นะฮะเจ้าหน้าที่ไปพบผู้ชายสามคนกำลังนั่งมั่วสุมเสพยากันเชียวครับ

พอเห็นเจ้าหน้าที่นะฮะต่างคนต่างวิ่งหนีกันไป
โยนกระปุกใส่ยาเสพติดทิ้งลงไปในคลองหวังทำลายหลักฐานแล้วฮะ
แต่กระปุกนั้นมันเป็นพลาสติกมันก็ลอยน้ำสิ
ลอยเห็นเด่นเป็นตรงานทีเดียวครับนะก็หยิบขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับ
งานนี้รวบตัวได้ครบสามคนทั้งหมดเป็นเพื่อนกันครับเพื่อนซีกันเลย
ภูมิลำเนาก็เป็นคนในพื้นที่นะจากการไปค้นในขนำเนี่ยมี
บ้าอีกหกร้อยแปดเม็ดไอซ์ สามจุดเก้า กรัมกระสุนปืนเก้ามมอีกสามนัด
รถจักรยานหนึ่งคันจักรยานยนต์หนึ่งคันนะฮะแล้วก็โทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะฮะ
แล้วก็มีการนำตัวนายคมวิสิตชุมสุวรรณโนอายุสามสิบปี
เขามีฉายานะรองหมูรองหมูชื่อเหมือนตำรวจนะฮะ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยล็อกตัวไปไปตรวจค้นกันต่อครับ
ในบริเวณป่าสวนยางห่างจากขนำราวหนึ่งร้อยเมตร
เพราะว่ามีบรรยายงานว่าคนนี้เอาไอซ์เนี่ยไปฝังเอาไว้ไปซุกซ่อนเอาไว้
ปรากฏว่าพอไปถึงมันก็เจอแต่ร่องรอยการขุดหลุม
แต่ว่ารักษณะเหมือนเป็นการขนย้ายไอซ์ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ
นายคมวิสิตบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแค่คนรับจ้าง
รับจ้างให้เอาไอซ์ไปฝังดินเอาไว้
ส่วนเจ้าของเป็นเอเย่นรายใหญ่ชื่อเจ

เขาบอกว่าเอาไอซ์ประมาณสามสิบกิโลบรรจุใส่แกลลอนน้ำยางแล้วฝังดิน
แล้วก็ขุดออกไปแล้วเมื่อสามวันก่อนนะ
โดยการตรวจค้นในครั้งนี้เป็นผลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองรายก่อนหน้านี้
พร้อมกับไอซ์หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรัม
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาให้การซัดทอดมาว่ารับจ้างการเก็บไอซ์สองกระสอบหนัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล ค่ะ
มาจากทางด้านของทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำ
แล้วก็เอาไปให้กับนายคมวิสิตนี่แหละ

ก็เลยขยายผลไปตรวจค้นแล้วก็เจอเขากำลังเสพยาพอดี
คาดว่าพอก่อนจะมาเนี่ยเอเย่นรายใหญ่ไหวตัวทัน
ก็เลยมาขุดแล้วเอาไอซ์อันนั้นออกไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้
แต่สามคนนี้ก็ถูกจับได้พร้อมของกลางทั้งไอซ์แล้วก็ยาบ้า